เรามาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์กันบ้างนะครับ
หลายคนมองไปบนท้องฟ้าเมื่อคืนนี้
และพบเห็นปรากฏการณ์ที่งดงามยิ่ง

ที่อยู่เคียงคู่กับดาวอังคาร
นี่หลายคนบอกโอ้โหท้องฟ้าเปิดเห็นชัดเจนเลยนะครับ
โดยเว็บไซต์สมาคมดาราศาสตร์ไทยนะฮะ

ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชมพันศาและวันเข้าพรรษา
ได้เกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่งดงามนะครับ
นั่นก็คือจันทรุปราคาเต็มดวง
เห็นได้ด้วยตาเปล่าจากทั่วประเทศ
หากท้องฟ้าเปิดสามารถสังเกตดวงจันทร์

บดบังหมดทั้งดวงนาน๑ชั่วโมงสี่สิบสามนาที
จันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ

ปีอาจจะมีมากถึงห้าครั้ง
แต่เราจะไม่เห็นจันทรุปราคาทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะครับ
ขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์
ตรงกับเวลากลางคืนของสถานที่ที่เราอยู่หรือไม่
ที่ที่เราอยู่ตรงกับกลางวัน
เราก็ไม่เห็นอะไรเลยแต่ปรากฏการณ์เขาเกิดขึ้นอยู่นะครับ
จันทรุปราคาเกิดได้เฉพาะในช่วงที่ดวงจันทร์อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์
เมื่อมองจากโลกหรือว่าตรงกับวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงครับ
จันทรุปราคาเต็มดวงครั้งนี้เกิดขึ้นหลังเที่ยงคืนของคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
ปรากฏการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อดวงจันทร์แตะเงามัวของโลกในเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที
แต่เรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดอย่างชัดเจนนะครับ

ราวครึ่งหนึ่งของพื้นผิวด้านสว่างของดวงจันทร์แล้วนะครับ

ดวงจันทร์เริ่มแตะเงามืดของโลก
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นจันทรุปราคาบางส่วน

เนื่องจากเงามืดเริ่มบดบังครับ
และเมื่อเวลาผ่านไปเงามืดจะกินลึก
ไปในดวงจันทร์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับบังถึงราวหนึ่งในสี่ส่วนของดวงจันทร์ที่เวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ บังครึ่งดวงที่เวลาตีสองครับ
แล้วก็บังราว๓ในสี่ส่วนที่เวลา๒นาฬิกาสิบห้านาที
แล้วก็เริ่มบังหมดทั้งดวง
ตั้งแต่เวลา๒นาฬิกาสามสิบนาที

เลื่อนเข้าไปในเงามืดลึกที่สุดในเวลาตีสามยี่สิบสองนาที
จากนั้นจันทรุปราคาเต็มดวงก็สิ้นสุดลงนะฮะ

เริ่มสว่างขึ้นในเวลาตีสี่สิบสามนาที
รวมเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงนาน หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบสาม นาทีนะครับ

ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ปรากฏการณ์นี้เริ่มตั้งแต่เวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีครับ
แล้วก็ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ

และนี่กว่าจะเต็มดวง

เขาบอกแล้วก็ปรากฏการณ์ก็จะเสร็จสิ้นตอนประมาณตีสี่สามสิบนาที
รวมเวลาที่เกิดปรากฏการณ์นี้ก็กว่า สาม ชั่วโมงนะครับ
โดยช่วงแรกเขาบอกว่าทั้งไก่ทั้งสุนัขส่งเสียงดังเลย
แล้วก็ตามความเชื่อแหละประชาชนต้องตีคล้องร้องเปล่านะ
เป็นสมัยโบราณเขาบอกว่าต้องตีคล้องให้ราหูคลายดวงจันทร์ออกมานะครับ
เมื่อวานนี้เขาก็เลยมีการจุดประทัดกันด้วยตามความเชื่อในพื้นที่สงขลานะครับ